ส่วนกรมศิลปากรก็ได้ลงพื้นที่ที่สนามหลวง

เพื่อจัดสร้างพระเมรุมาตรเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ขณะที่อธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยนะครับ
ว่าได้มีการตั้งคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพร้อมกับยืนยันยังไม่กำหนดวันลงเสาเอกจัดสร้างพระเมรุมาตร โดยนายอนันต์ชูโชติอธิบดีกรมศิลปากรก็ได้เปิดเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับ
สร้างพระเมรุมาตรงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนะครับว่า
ขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงาน
พระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า

แต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร

และบุรณปฏิสังขรราชรสและยานมาศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยมีพลเอกธนศักดิ์ธนศักดิ์นะครับปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ซึ่งคาดว่าคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร
จะประชุมนัดแรกในเร็วนี้นะครับ
ขณะนี้ก็ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่สำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากร
ลงพื้นที่สนามหลวงเพื่อสำรวจพื้นที่การจัดสร้างพระเมรุมาตรแล้ว
โดยได้ไปสำรวจพื้นที่ฝั่งทิศใต้
นำกล้องวัดระดับลงไปหาระดับพื้นที่ในเบื้องต้นทั้งองค์รวม
เพื่อส่งต่อข้อมูลให้สถาปนิกและภูมิสถาปัตย์พิจารณาเลือกระดับที่เหมาะสมต่อไป
สำหรับที่มีข่าวนะครับว่ามีการกำหนดวันลงเสาเอกจัดสร้างพระเมรุมาตรแล้วในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ปีหน้า
นายอานันต์กล่าวว่าขณะนี้กรมศิลปากรยังไม่ได้มีการกำหนดวันแต่อย่างใดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นวันลงหมุดวันบวงสวงหรือว่าวันลงเสาเอก
เพียงแต่การกำหนดช่วงเวลาการดำเนินงานในแต่ละด้านเท่านั้น
เช่นการสำรวจและวัดระดับพื้นที่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน
การก่อสร้างโรงขยายแบบพระเมรุมาตรช่วงเดือนธันวาคม
หรือการจัดสร้างพระเมรุมาตรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้น
ทั้งนี้การกำหนดช่วงเวลาดังกล่าวก็เพื่อให้การดำเนินงานมีความชัดเจน
แล้วก็ไม่ให้เกิดความล่าช้าจนเกินไปครับ